เมื่อสี่ห้าวันก่อนที่ขับปาดจากซ้ายสุดไปขวาสุด

แล้วก็มีคนไปแจ้งความเพิ่มว่าเคยโดนขู่แบบนี้

ถูกดำเนินคดีแต่ว่าปล่อยตัวไปเมื่อวาน

โพสต์ภาพปืนข่มขู่สารพัดกูจะไม่ยอมติดคุกฟรี
ขู่ต่างนานาจนถูกเรียกตัวไปอีกรอบนึงอะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคม
นายสิทธิพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า นามสกุลดังเพราะเป็นหลานอดีตนักการเมือง
บริเวณสี่แยกสารเด็กที่เชียงใหม่อะค่ะ

ตำรวจไปตรวจค้นบ้านที่ดอยสะเก็ดมีปืนสิบสามกระบอกแน่
เป็นปืนที่มีทะเบียนด้วยเป็นปืนเถื่อนด้วย
จนต้องมอบตัวกับตำรวจสพแม่ปิงช่วงเย็นเมื่อวาน
ถูกแจ้งข้อหาไปเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เพิกถอนใบทะเบียนอาวุธปืนบางส่วนค่ะ
คือผมไม่ได้ตั้งใจจะไปยิง
แต่ว่าแบบผมถ้าผม
อะไรที่ผมผิดแล้วผมก็ผิดผมก็ไม่ทำแล้ว

มีอีกค่ะเพราะว่าเย็นเมื่อวาน
นายชัยคูณนักศึกษานุ่มวัยยี่สิบเอาหลักฐานไปแจ้งความกับผู้ต้องหาคนนี้เพิ่ม
บอกว่าผมก็เคยโดนขู่แบบนี้เหมือนกัน
โดนทุบรถจนได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลเทพปัญญา
ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อสี่พฤษภาคม
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจให้ประกันตัว
ผู้ก่อเหตุนะคะเพราะเป็นคดี
ละหุโทษแต่เหมือนที่มิ้วบอกคุณผู้ชมอะ

พอได้ประกันตัวไปทำไมไม่เข็ด
เขาโพสต์ภาพใหญ่เลยปืนยาว

ประมาณว่าตำรวจเป็นพวกของตัวเอง
ไม่ยอมเข้าคุกฟรีหรอกนะ
เหมือนคล้ายกับจะเอาชีวิตคู่กรณีด้วย

ผู้ต้องหาโพสต์โชว์ปืน

นี่คือไปรอพบหมอนะ

โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่นะ

ทีนี้ค่ะชาวเน็ตกดดันตำรวจเลย
บอกว่าปล่อยไม่ได้แล้วแหละแบบนี้

ไม่เข็ดแบบนี้จะยังไงได้บ้าง

ตำรวจเรียกตัวนายสิทธิพัฒน์

บังคับขู่เข็นทำให้ตกใจกลัว

นักศึกษาหนุ่มวัยยี่สิบที่แจ้งความไว้เมื่อวานนะคะ

แต่ผู้ก่อเหตุกระชากประตูรถเลยนะ

เขากลัวมากรถคันเดิมเนี่ยไม่กล้าใช้เลยอะค่ะ
ยิงทิ้งอะ กลัวไหมหรือว่ารู้สึกยังไงกับโพสต์นี้ อ่าจริงๆก็เป็นกังวลนะฮะแต่ว่าคิดว่า น่าจะเป็นไปตามกฎหมาย อยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ดีครับ กังวลอยู่ กังวลครับ เอาล่ะตำรวจเลยบอก
ว่าแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้จริงค่ะ

พัฒนาชัยผู้กำกับการสพแม่ปิง

ก่อเหตุหลายครั้งหลายครา

ทำให้ผู้เสียหายกังวลใจไม่มั่นใจ

ก็เลยขอย้ำว่าผู้เสียหายไม่ต้องกังวลไปนะ

ตรงไปตรงมาจะนำตัว
ผู้ต้องหาดำเนินคดีภาพขวามือคือ
ภาพผู้ต้องหานะคะตำรวจบอกเลยว่า

ฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ เป็นในส่วนของ บุคลิกของตัว ตัวน้องผู้ต้องหาอยู่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราได้มีการดูในส่วนของ ไอ จี หรือว่าสังคมออน
ของตัวน้องเขาเขาก็จะเป็นคนโพสต์ในลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่นั้นก็ไม่ไม่อยากให้ทาง ทางประชาชนได้เกิดความไม่มั่นใจในกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา
พฤติการของน้อง

สื่อโซเชียลทั้งก่อน
ทั้งหลังเนี่ยเพื่อให้ศาลพิจารณาว่า

และจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

คำร้องขอฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่และคัดค้านการประกันตัวใช่ไหมคะ
หวังว่าจะไม่ได้รับการประกันตัว

ศาลจังหวัดเชียงใหม่รับคำร้องฝากขังผู้ต้องหารายนี้

ด้วยเงินสดสี่หมื่นบาทแต่มีคำสั่งเพิ่มเติมนะคะ
ห้ามไปข้องเกี่ยวกับคู่กรณีอีกค่ะ